ชาวจังหวัดพิศนุโลกครับที่ตำบลเนินมะปรางเนี่ยเขาเห็นว่าอ๋อช่วงนี้น้ำเยอะ
น้ำเยอะแล้วมันทำให้มีปลาลอยมาเหนือผิวน้ำอะพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะ
ชาวบ้านก็จะไปหาปลาซะหน่อย ปรากฏไม่เจอปลา เจอตัวเนี้ย ถูกแล้ว เจออะไรคะ
อุ้ยอุ้ยใช่ไหมวะ อุ้ย จระเข้ โอ้ยจระเข้จริงๆเฮ้ย ใช่ใช่ใช่ อะไรเจ๊
ไอ้เข้ฮะ เออหัวลอยขึ้นมาแบบนี้เลย อย่าลงไปนะ
นี่ชาวบ้านหมู่ห้าเขาถ่ายไว้ครับที่พิศนุโลกเนี่ย
คุณผู้ชมฮะฝนตกลงมาแล้วก็มีน้ำท่วมขังปลาก็ลอยขึ้นผิวน้ำจำนวนมากเลย
ระหว่างนั้นครับแม่ ยังไม่ทันได้ปลาเลยจะได้จราเข้ซะก่อน
แตกตื่นเลยครับร้องลั่นเลยเขาทำอะไรไม่ถูกทำยังไงรู้ไหมครับ
โทรเรียกผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่อืม
ประหลัดอำเภอเนินมะปรางครับท่านทวีศักดิ์ล่อกาเนี่ยมาตรวจสอบด้วยตัวเองเลย

แต่จราเข้ทำไมตัวนี้มันดูนิ่งนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย

ดูนิ่งๆผิดปกติไม่ว่ายไปไหนไม่ดำน้ำหนีด้วยครับ พอเอาไม้เขี่ยดูเท่านั้นแหละ โหใคร ไม่กลัวหาปลา เขี่ยดูนี่
ตอนนี้น้ำมันมา ใช่นี่ถ้าเกิดคนกลัวหัวใจวายตายทำไงอะ
มีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของครับ เป็นชาว บ้านคนหนึ่งเขาบอกว่า อ้าวเหรอ
ของเขาเองเขาซื้อมาเอาไว้ไปลอยน้ำอ้าวพี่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
หาปลาหันไปเห็นหัวจราเข้โผล่เหนือผิวน้ำในตอนแรกนึกว่าตัวเงินตัวทอง
มันคล้ายกันแต่พอพี่เขาเข้าไปมองใกล้
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ เออ ก็มั่นใจว่าเป็นจระเข้
สุดท้ายไม่ใช่ฮะจราเข้ทิพย์จราเข้ปลอมนะ